แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เหตุที่ย้อนกลับไปคืนฉลองปีใหม่กันก่อน
มีเหตุคนร้ายยิงวัยรุ่นชายอายุ สิบเก้า ปีเสียชีวิตที่จังหวัดลำปางนะคะ
ล่าสุดเข้ามอบตัวแล้วบอกว่าทำปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจยิง
สาเหตุบอกว่ารำคาญเสียงท่อไอเสียรถไปเบิ้ลเนี่ย
พอรำคาญก็เลยปืนลั่นใส่ซะเลยนะคะขณะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนช่วงตีห้าที่ผ่านมา
เพราะว่ากลัวจะถูกรุมประชาทัณฑ์ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามของวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจภูทรเสริมงามได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงที่ถนนสายเสริมงามห้างฉัตร
พื้นที่บ้านทุ่งไผ่อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายธนวัฒน์คำพาอายุ สิบเก้า ปี
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะจากการสืบสวนทราบว่า
ผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนรวมแล้วสามคันไปเที่ยวงานปีใหม่กันมาค่ะ
ก่อนจะถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าเพื่อให้หยุดรถ จากนั้นคนร้ายเดินเข้าไปและใช้ปืนตบศีรษะ
จ่อยิงที่ศีรษะอีกหนึ่งนัดจนเสียชีวิต ต่อมาตำรวจก็ไปขอศาลจังหวัดลำปางนะคะ
เพื่ออนุมัติหมายจับนายเฉลิมรินอุดหรืออันอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านที่อำเภอเสริมงามนี่แหละค่ะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
จนกระทั่งผู้ต้องหานั้นติดต่อขอเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้
พร้อมกับรถจักรยานยนต์สีเขียวที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งก็เป็นรถของเพื่อน
รวมทั้งปืนที่ใช้สังหารเป็นแบบไทยประดิษฐ์ใช้กระสุนขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอก
รวมถึงเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุด้วยนะคะตำรวจก็ส่งไปตรวจสอบที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานลำปางค่ะ
ตัวของผู้ต้องหาเองเนี่ยเขารับสารภาพอย่างนี้นะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุชวนแฟนสาวมาเที่ยวที่บ้านแต่แฟนไม่ได้มาด้วยก็เลยหงุดหงิดค่ะ
จากนั้นยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเพื่อขี่กลับมาที่บ้านแล้วก็ยังนั่งดื่มเหล้าคนเดียว
จนกระทั่งกลุ่มของผู้ตายได้ขี่รถซึ่งมีเสียงดังผ่านหน้าบ้านไปรอบแรก
ก็บอกว่ารอบแรกเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรหรอกค่ะแต่พอผ่านมารอบสองทนไม่ไหวแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไปทันที่จุดเกิดเหตุถามผู้ตายบอกว่าเบิ้ลรถทำไม
รถผมมายุ่งทำไมค่ะเท่านั้นแหละเลือดขึ้นหน้าโมโหนะคะ
ด้ามปืนตบที่ใบหน้าก่อนจะเกิดปืนลั่นถูกผู้ตายเสียชีวิตดังกล่าว
ล่าสุดช่วงตีห้าของวันนี้เองค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
เพราะกลัวว่าถ้าไปกลางวันเนี่ยโดนรุมประชาธรรมแน่
ก่อนจะคุมตัวกลับไปคุมขังที่โรงพักและก็จะนำตัวไปฝากขังต่อไปค่ะ
นายไพโรธคำพานและนางนงลักษณ์ภรรยาพ่อและแม่ของผู้ตาย
ใช้มือรูปภาพใบหน้าของลูกชาย
ที่ตั้งอยู่หน้าโรงศพเนี่ยนะคะแบบนี้

ไม่ต้องกังวลขอให้หลับให้สบาย
จากนั้นก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง
พร้อมกับขอบคุณตำรวจและสื่อมวลชนที่ช่วยติดตามคดีค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาที่อ้างว่าปืนลั่นใส่พ่อกับแม่ไม่เชื่อ
เพราะว่าลูกชายไม่ใช่คนก้าวร้าวไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกับใคร

ตรงกันข้ามกับพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่ชาวบ้านระแวกนี้บอกว่าเอือมระอานะคะ
และถ้าหากผู้ต้องหาจะมาขอขมาศพลูกชายก็จะอนุญาต พร้อมจะรับรองความปลอดภัยให้
ส่วนศพของนายธนวัฒน์นั้นทางครอบครัวเตรียมจัดพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ค่ะ